คุณผู้ชมครับวันนี้เราเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์นี้นะฮะ
คือมีหญิงสาวพนักงานปั๊มคนนึงเนี่ย
ส่งคลิปมาร้องขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี

เธอบอกว่าเธอถูกเพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นพนักงานหญิงร่วมปั๊มเนี่ย

แฟนนุ่มของเพื่อนรุ่นพี่คนนี้มาถึงไม่ถามอะไรเลยมาทำร้ายอีก

คือจะเห็นว่านี่โมนี่คือคนที่ร้องขอความช่วยเหลือ

ถูกเพื่อนรุ่นพี่บุกเข้ามานี่ตบแล้วหยุมหัวชื่อเล็กนะฮะ

นี่เพื่อนร่วมปั๊มก็เข้ามาแยก

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับตอนสองทุ่มครึ่ง
นี่อันนี้เข้ามานี่ใส่ก่อนเลยแล้วก็
ชกอีกแล้วมีหยุมมีดึงหัว
พยายามจะดึงพยายามจะแยกนี่ไม่หยุดเลยนะคะ

ผู้คนแถวนั้นเพื่อนร่วมปั๊มก็เข้ามาห้ามกันเข้ามาแยกกัน
แต่ผ่านไปแป๊บเดียวฮะ

นี่โทรตามแฟนโอมาถึงแฟนของเล็กมาถึงชกก่อนเลย
คือแล้วพยายามดึงแขนเข้ามาอีก

นี่แล้วนี่เล็กแฟนของโอก็เดินมาเห็นไหมฮะ
นี่มาถือกระเป๋าให้แฟนแล้วเล็กยังเข้ามาจะเอาเรื่องโมอีก

คือเธอบอกว่าเอาละเพื่อนรุ่นพี่เป็นผู้หญิง
มีปัญหาอะไรกันมาลงไม้ลงมือกับเธอก็ว่านี่

คือจะโมโหอะไรแทนแฟนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แต่มาถึงจะไม่ถามอะไรกันหน่อยเลยเหรอ
แล้วเธอเป็นผู้หญิงมาต่อยเธอมาทำร้ายเธอ

หญิงสาวที่เป็นผู้เสียหายนะครับที่ชื่อโมนะครับ
ส่งคลิปมาแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ว่าถูกทำร้ายร่างกายแบบนี้นะฮะโดยเฉพาะฝั่งของผู้ชายที่ชื่อโอเนี่ย
ทำร้ายเธอเสร็จนี่ตะโกนต่อว่าด่าทอยังไม่จบนะฮะ
แล้วก็พากันขี่จักรยานยนต์แล้วก็หนีหายไป
โอ้โหเหมือนกับเนี่ยไม่ยอมหยุดไม่ยอมหยุดทำร้ายเขาชี้ด่าเขา เนี่ยไม่หยุดอะ
เราได้คุยกับนายโอแล้วนะ เดี๋ยวรอฟังนะว่าโอเขาจะว่ายังไงในโอเนี่ยฮะ
แล้วเขาก็พาเล็กแฟนของเขาเนี่ยขี่จักรยานยนต์ออกจากปั๊มไป
โมเธอก็นี่ฮะร่องรอยบาดแผลนะครับที่โมเขาโดนเข้าไป
โมบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันที่ทำงานอยู่นะครับ
เจริญนคร ยี่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมาตอนสองทุ่มครึ่ง
หลังจากเธอส่งคลิปนี้มาร้องขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือทางคดีกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยนะครับทุกผู้ชมครับโมนะฮะ
พนักงานปั๊มหญิงสาวคนนี้เธอบอกเธอไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
เธอเล่าให้ฟังว่าเธอทำงานได้สองเดือนนะครับวันเกิดเหตุกำลังทำงานอยู่
เพื่อนร่วมงานที่อยู่ปั๊มเดียวกันที่ชื่อเล็กนะฮะซึ่งเล็กเนี่ยมาทำงานหลังเธอเพิ่งมาทำงานได้หนึ่งเดือน
เป็นเพื่อนรุ่นพี่โมอายุสิบเก้าเล็กเนี่ยอายุสี่สิบเอ็ดแล้วนะก็ถือว่าเป็นพนักงานใหม่ทั้งคู่
แต่อยู่ดีเนี่ย เล็กนี่เดินมาหาเธอแล้วหาว่าเธอเนี่ยไปมองหน้า อันนี้ทางฝั่งโมเขาบอกนะ ค่ะ
หาว่าโมเนี่ยไปมองหน้า แล้วก็เดินเข้ามาก็ทำร้ายเธอเลยตามคลิปหลักฐานที่เกิดขึ้นในกล้องวงจรปิดของปั๊ม
เพื่อนพนักงานในปั๊มก็เข้ามาช่วยกันห้ามเข้ามาช่วยกันแยกเธอก็กลับไปทำงานเหมือนเดิม
แต่เล็กเนี่ยโทรไปหาแฟนที่ชื่อโอ แล้วอยู่ดีๆโอเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาที่ปั๊ม มาถึงก็ตามภาพเลยเห็นเธอต่อยเข้านี่ก่อนเลย
เออกกหูซ้ายเต็มเต็ม เธอบอกว่าโอเนี่ยไม่เป็นสุภาพบุรุษเลยเป็นผู้ชายมาทำร้ายผู้หญิงแบบนี้ได้ยังไง
แล้วแทนที่จะเออจะมาถงมาถามอะไรกันบ้างเนี่ยจะโมโหแทนแฟนเบอร์ไหนมาถึงทำร้ายเธอเลย
หลังจากเกิดเหตุนะครับเธอไปแจ้งความที่สอนอสำเรย์แล้วนะครับ
ตำรวจก็ให้เธอไปตรวจร่างกายเพื่อนำใบแพทย์เนี่ยมาเป็นหลักฐานในการแจ้งความดำเนินคดี
ก็มีทั้งร่องรอยการถูกต่อยแล้วก็ถูกรอยเล็บของฝั่งของเล็กคู่กรณีเนี่ย
ที่ข่วนเข้ามาแถวคอ แล้วเธอก็ยังเจ็บ ปวดที่ใบหน้าที่ศีรษะยังมีอาการปวดหัวอยู่นะครับ เรื่องเขาหาว่าหนูไปมองหน้าเขาแต่ส่วนตัวหนูคือหนูไม่ได้มองหน้าเขาอะค่ะก็เห็นลูกค้าเข้ามาปกติก็เลยแบบหนูคิดว่าไม่มีพนักงานอยู่ตรงนั้นนะคะ ใช่แล้วเขาก็ด่าหนู ก็สู้ก็สู้กันนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จบกันหนูก็คิดว่าเขาจะจบ
แต่คือเขาก็ไม่จบเขาก็โทรได้โทรหาสามีเขาและสามีเขาก็มามันมันไม่เป็นสุภาพบุรุษเลยอะค่ะคือแบบ
ถ้ามันเป็นเรื่องของคนสองคนคือตัวเองไม่น่ามาเกี่ยว
ถ้าจะมาไกลเกลี่ยมาพูดมันได้อยู่
แต่ว่าอย่าไปทำกับใครเลยก็ให้เขาสอนลูกเขา
นี่ฮะคือโมบอกก็ช่วงนั้นหนูก็ มอง

แต่โอ้ผู้ชายที่เป็นแฟนเล็กเนี่ยเอาจริงนะ
ก็ควรจะมาแบบสุภาพบุรุษแมน
ควรจะแยกแฟนตัวเองออกมาด้วยซ้ำ
ควรจะเป็นคนกลางห้ามด้วยซ้ำ
ไม่ใช่ไปโอ้โหไปร่วมทำร้ายด้วยอะ

คือโมเขาบอกพอมีเรื่องมีราวกันเสร็จ

ขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงปั๊มใส่เธอใหญ่เลย
ทุกผู้ชมครับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรา

ทางปั๊มบอกว่าก็ถือว่าเป็นปัญหาของบุคคลสองคนนะ
เอาเป็นว่าทางปั๊มตอนนี้ให้ทั้งสองคนเนี่ย
ออกจากงานทันทีไปเลยก็แล้วกัน
ส่วนเรื่องทางคดีความก็ไปว่ากันเองนะฮะ

หลักฐานที่โมเขาได้มาก็คือกล้องวงจรปิดภายในปั๊ม
เพื่อนำมาเป็นหลักฐานในการแจ้งความดำเนินคดี
เราก็เลยถามไปยังโอนะฮะ
ชายหนุ่มในคลิปที่ไปทำร้ายคุณโมเขานะครับ

บอกมีเรื่องกับเพื่อนร่วมงาน

เขาบอกเขาเห็นหน้าแฟนเขาแล้ว

ก็เลยขี่จักรยานยนต์ไปตรงจุดที่โมเนี่ยทำงานอยู่
เพราะว่าโมเนี่ยทำร้ายแฟนเขา
ทีแรกเนี่ยตั้งใจแค่จะมารับแฟนกลับบ้าน
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเขายอมรับว่า
ตัวของเล็กแฟนของเขากับตัวของโม
ไม่ได้เคยมีปัญหาอะไรกันนะ

เหมือนกับเขามาเห็นเล็กแฟนของเขาเนี่ย

เคยมาบ่นให้เขาฟังว่าถูกเพื่อนร่วมงานนินทา

แล้วก็นี่เห็นไหมถูกขวนที่หน้า

ยอมรับว่าผิดที่ไปทำร้ายผู้หญิงก่อน
โอ้เขาบอกแต่ว่าผมก็ได้ขอโทษไปแล้วนะ
เขาไหมเขาบอกว่าเขาโดนพี่ทำร้ายอะ อืมใช่พี่พี่ใช่ครับผมด้วยความที่เราผมมือไวไปนิดพี่ แต่เมื่อวานนี้ผมก็ขอโทษเขาแล้วครับ ค่ะ โหมือไวไปนิดนึงค่ะพี่อุ๋ยโอบอก

แต่โอต้องมาอ่านคอมเมนต์ของคุณผู้ชมนะ
ทั้งหน้าจอไทยรัฐทีวีและเพจ Facebook ไทยรัฐนิวโชว์นะ

คือโอบอกแฟนเนี่ยส่งภาพมาผมก็เลยโมโห

แล้วก็ถึงขั้นไปตบกันอย่างนี้เนี่ยนะ
เพราะมองหน้ามันเป็นเรื่องธรรมดาการโดนนินทา
คือถ้าคู่กรณีเขามีปัญหากันอาจจะเจ็บไม่เจ็บเจ็บมากเจ็บน้อยแต่ว่าคุณเป็นผู้ชายใช่ไหม
แล้วคุณไปถึงคุณจะไปโอ้โหไปใช้กำลังแก้ไขปัญหาเลยหรือยังไง
ตำรวจบอกว่าได้เรียกทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาเจรจากลายเกลี่ยกันนะฮะ
เดี๋ยวจะให้เจรจากลายเกลี่ยเรื่องของการเยียวยาหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ
แต่กรณีทะเลาะวิวาสเนี่ยเดี๋ยวจะสอบปากคำทั้งคู่อย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็จะแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไป